ผู้ชายคนนี้เนี่ยคุณลุงคนนี้นะฮะ
ยืนอยู่บนเบาะรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างรั้ว
ไปเก็บหัวปลีของต้นกล้วย
แต่สุดท้ายเสียหลักตกลงมาคือ

โอ้โหคุณลุงคนนี้บาดเจ็บจนเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาให้การช่วยเหลือนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่หน้าห้องเช่าแห่งหนึ่งในซอย ยี่สิบแปด สุขุมวิทพัทยาแยกหนึ่งนะครับ
ตำบลนาเกลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชมบุรี
คุณลุงนนทวัฒน์คงแก้วอายุหกสิบห้าปีนะฮะ

เพราะว่าเหล็กมันเสียบอยู่ตรงส้นเท้าพอดี

เหล็กนี้มันโผล่ออกมาจากโคนเสาหน้าห้องเช่านะคุณนะ
เสียบเข้าที่ส้นเท้าข้างซ้าย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณห้านาทีช่วยเหลือได้สำเร็จ
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงนะครับ คุณลุงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหตอนนั้นนะผมนะจะไปเก็บ
คุณทีนี้มันยืดไม่ถึง ใช้ไม้จะเกี่ยวก็ไม่ถึงก็ เลยต้องปีนขึ้นไปยืนอยู่บนเบาะรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ ลุง ยืนอยู่บนเบาะก็ ยากนะ เออนะฮะแต่ทีนี้ก็ตกจริงด้วยนะฮะทรงตัวไม่อยู่นะครับเสียหลักตกลงมาเท้าก็ ค่ะอ๋อ เออโอ้โฮ แต่เอา จริงนะเบาะมันก็ไม่มั่นคงอะคุณ
มาเสียบกับเหล็กที่มันอยู่โคนเสาพอดิบพอดีเนี่ยแหละฮะ ทำไมถึงไปเสียบไปเดินเสียบเหล็กอะ ทำอะไรอะลุง อ๋อตัดอ๋อปีกล้วย แล้วอะไรปีนขึ้นไป ตัดปีกล้วย
ก็พาตัวคุณลุงส่งโรงพยาบาลนะครับ
คุณลุงคราวหลังอย่าปีนนี่คุณลักษณะเหล็กมัน
ดันมาโผล่เอียงแบบนี้อีกต่างหาก

ทีนี้ก็ต้องจัดการกับเจ้าเหล็กอันนี้ด้วยนะ